ความคืบหน้าสถานการณ์นายกบอกว่า
ก็ต้องขอเวลาดูความชัดเจนซะหน่อยนะครับ

ดูแลประชาชนถึงเจ็ดสิบล้านคน
ดังนั้นถ้ามีความชัดเจนอย่างไรก็ตามนะครับ
จะได้แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ
นายกรัฐมนตรีถูกถามหลายเรื่อง
เพราะเมื่อเช้านะครับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไปเป็นประธานในพิธีวันพระราชทาน

ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี
ถูกถามหลายประเด็นเกี่ยวกับความคืบหน้า
เรื่องของสถานการณ์ระเบิดในพื้นที่กรุงเทพ

การกระทำที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการกระทำที่ชั่วร้าย
คนทำอาจจะยังกล่าวไม่ได้ว่าเป็นใคร

ที่ทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย
ในขณะที่ประเทศกำลังเดินหน้าอยู่นะครับ
ในการเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
หรือว่ามุ่งหมายว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด
มีกลุ่มการเมืองเกี่ยวข้องหรือไม่

เพราะยังมีผู้ก่อเหตุอย่างน้อยอีกกว่าสิบคน

ขณะเดียวกันยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับที่ตัวผมเอง

เพราะว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่ผู้สิทธิ์ข่าวถาม
เป็นเพราะท่านมาคุมงานด้านความมั่นคง

การทำหน้าที่ของทหารและตำรวจ
พลเอกประยุทธ์บอกไม่ใช่
และอีกหนึ่งคำถามที่ผู้สิทธิ์ข่าวถาม
และตอนนี้ทางพักการเมืองหรือฝ่ายค้าน
เขาก็กำลังโจมตีอยู่ด้วย
บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นการสร้างสถานการณ์ของรัฐบาลเองหรือเปล่า
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามนี้ด้วยความดุเดือดเหมือนกันนะครับ
รับฟังคำตอบจากนายกกันนะครับ
ตอนช่วงนั้นกำลังทำอยู่ ประชุมแล้วมีต่างประเทศนะ
ของประเทศอาเซียนทั้งหมดกับประเทศคู่เจรจานะประเทศใหญ่ประเทศมหาอำนาจ
ใครจะทำแบบนั้นผมอยากจะรู้นะ เว้นเสียแต่เขาว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดความไม่น่าเชื่อถือ
ในเวทีต่างประเทศ มองในมุมนี้บ้างสิครับ อย่ามองประเด็นว่า
รัฐบาลจะสร้างสถานการณ์เองอะไรเองทำทำไม
ผมอยู่ดีๆเฉยๆไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ดีกว่าหรือ
คิดให้มันให้มันมีตรรกะหน่อยนะ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ๊ะจ๊ะ
แต่ตอนท้ายก็ยังจ๊ะอยู่นะครับนี่ถูกถามมาหลายคำถามแล้วนะ
กว่าจะมาถึงคำถามสุดท้ายเนี่ย
ว่ารัฐบาลมีพิรุธกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
ส่วนประเด็นคำถามอื่นก็มีนักข่าวถามว่าที่พบทบ.
อภิรัตคงสมพงศ์ซึ่งก็อยู่แถวหลังเนี่ยนะ
เพราะว่าร่วมในพิธีด้วยนะครับที่ผบทบระบุว่าเกี่ยวข้องกับ
เหตุการณ์ปี สี่เก้า นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นแค่การเปรียบเทียบเหตุการณ์ในอดีต
ส่วนจะมีโอกาสที่กลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลังนั้นหรือเปล่า
ยังไม่รู้อย่าเพิ่งไปสรุป
นายกบอกว่ายังไม่ตัดเหตุการณ์ใดออก
เป็นส่วนหนึ่งของการหาเสียงของพักพลังประชารัฐ
ที่เขาบอกว่าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่หรือเปล่า
นายกบอกว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวกันเลย

ใครจะเลือกใครเป็นเรื่องการเมืองก็เลือกไป
ตอนนั้นผมพยายามไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเลือกตั้ง
อย่าเอาประเด็นมันโยงกันไปมา
แค่นี้ปัญหาก็เยอะพอแล้วนะครับ
กล่าวถึงประเด็นแม่ของผู้ต้องสงสัยคดีวางระเบิด
หน้าป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
พ่อแม่ผู้ต้องสงสัยบอกว่าลูกเป็นคนดี
แล้วก็เป็นครูด้วยแล้วก็กำลังเรียนปริญญาโทด้วย

ว่าเอ๊ะทำไมแม่ยังไม่ได้เจอหน้าลูกเลย

แล้วพอมันมีข่าวว่าลูกโดนทำร้ายแม่ก็เลยยิ่งเป็นห่วง
ใช่แม่ขอบอกว่าอย่าทำร้ายลูกเลยนะครับ
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของการขอความเป็นธรรม
ก็ถือว่าเป็นธรรมดาที่แม่ทุกคนต้องเป็นห่วงลูก
แต่ทุกอย่างเป็นไปตามวัตถุพยานกล้องวงจรปิด

ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นภาพที่ปรากฏนะครับ
ขอให้ฟังความสองทาง
เป็นการตอบคำถามของนายยกรัฐมนตรี
เมื่อเช้านี้ตอบหลายเรื่องรวมถึงเรื่องการเมือง

นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้เรื่องนั้นจบไปเถอะนะครับ